มาเอาใจแฟนไทยรัฐทีวีกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับซีรีส์เรื่องใหม่แกะกล่องนะคะ
ที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความหล่อนปนความฮา
เรื่องหล่อล่าผี
นำแสดงโดยหนุ่มฟรอยนัทพงศ์นะคะคุณผู้ชม

ฉันเชื่อลูกคอในเสียงกรี๊ดของพี่ฟรอยแน่นอน

เสียงนางกรี๊ดจี๊ดจ๊าดจริงนะคะ
แล้วก็ตามมาด้วยหนุ่มบอสจักรพันธ์ค่ะ

และก่อนที่จะได้ชมซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย

เขารับประกันความฮาและความหลอน
ว่าน่าจะถูกใจแฟนอย่างแน่นอนจ้า
อย่างเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ

คือซีนในวันนี้เนี่ยมันเป็นซีนที่ เป็นการบอกเล่ากันเลยว่า

เรารู้สึกได้ว่าที่นี่มันมีอะไรบางอย่างอยู่

หลังจากนั้นมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาในเรื่องนี้นะครับ

ก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมแล้วกันครับ